สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเอมมี่โซโรและทำนายไทยรัฐ
รายการที่คุณมีสิทธิ์ล่วงรู้ดวงชะตาของคุณเอง
ผ่านกองไพ่ที่เราได้เลือกมาให้กับคุณแล้ว

พลังงานของไพ่สำรับนี้ต้องการจะสื่อสารกับคุณค่ะ

คนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะเป็นพลังงานโดยภาพรวม
แต่แน่นอนค่ะ วันนี้คุณอยู่กับคลิป
คุณอาจจะกำลังเจอเหตุการณ์
เหมือนกับที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน
อะไรบางอย่างกับคุณสักหน่อยค่ะ
เพื่อนร่วมงานมีปัญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าค่ะช่วยแก้ปัญหาให้ที
หลายคนอาจจะกำลังเจอปัญหา
หลายๆอย่างในที่ทำงานอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นคนอายุเท่ากันก็ดีตำแหน่งมากกว่าก็ดี
หรือน้อยกว่าก็ดี หรือปัญหาเรื่องงาน
ใดๆก็ดีวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณโดยทันทีค่ะ
ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ สำหรับไพ่ในวันนี้นะคะ

ดับความร้อนดับความเครียดในใจของคุณหน่อยค่ะ

เคี้ยวขนมไปด้วยหยิบจับนู่นนี่นั่นมากิน
เพื่อให้พลังงานของคุณผ่อนคลาย
เพราะเมื่อใดที่พลังงานของเราผ่อนคลาย
ไพ่จะยิ่งสื่อสารกับเราได้ดีที่สุดค่ะ

คิดว่าเพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมแล้ว
เราไปเริ่มรับชมและรับฟังกันเลย
เพื่อนร่วมงานมีปัญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าค่ะช่วยแก้ปัญหาให้ทีค่ะ
และเราจะมาเริ่มไปพร้อมๆกันนะคะ
คุณค่ะคุณ

แก้ผ้าก็ได้อุ้ยไม่ใช่นะคะ
แก้ตัวก็แล้วอะไรอะไรก็แล้ว

ไพ่กัมมี่แบร์ของเรา

เพื่อนร่วมงานมีปัญหาค่ะ

ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร

แก้ปัญหาให้เรา
คุณควรจะต้องทำตัวอย่างไรคะ
ต้องปล่อยเบอร์นะคะ
คือคุณต้องแบบลืมมันไปอะนะ

สิ่งที่เราต้องเจออยู่แล้ว

บริษัทจ้างเรามา

แต่ทีนี้ปัญหามันซ้ำซ้อน

คืออาจจะคำพูดคำจา
ไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ก็ได้

เรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยฉันอยากรู้อะ

ไม่งั้นมันคาราคาซังคาไปเรื่อย

หลายๆท่านก็ต้องพูดเลยนะคะว่า

ของใครบางคนที่มีอำนาจ
อยู่เบื้องหลังที่ทำให้คุณอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้โดยทันที
เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราตัวเล็กอะ่ะ เออ เรายังเป็นตัวตะมิตะมินะ ยังแก้ไม่ได้หรอก
อย่าไปคิดอย่างนั้น เพจดาบที่ขึ้นมา
อยากให้คุณนะคะ มั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นได้ไหม
เพราะว่าด้วยพลังงานไพ่ของคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกเลยค่ะว่า
การแก้ปัญหาอยู่ที่คุณมั่นใจในตัวเอง คิงเหรียญหนักแน่นว่าหน้าที่ฉันคืออะไร
น่าจะพูดน้อยไปหน่อย หรือว่าอาจจะไม่ค่อยสื่อสารกับคนรอบข้างมากไปหน่อย
มันเลยทำให้เกิดปัญหาที่มันคาราคาซัง เราคิดอย่างอีกคนคิดอย่างหนึ่ง
เวลามันทำงานจอยกันเป็นทีมเนาะมันเลยทำให้แบบเกิดแต่ปัญหาต่างๆ นานามากมาย
มีวิธีแก้ไหมคะ หรืออีกแง่หนึ่งขอถามอันนี้ไว้ก่อนดีกว่า
ปัญหาที่คุณคิดถึงตอนนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะคิดถึงปัญหาอะไรคิดไปเลยนะ
พลังงานจากไพ่จะบอกค่ะว่าปัญหาที่คุณเจอ แก้ได้ไหมคะ ลุ้นไหม
พลังงานของการร่วมมือร่วมทุกข์ร่วมสุขของคนรอบข้าง ชัดเจนนะคะ แก้ได้แน่นอน
คุณยังมีแบบเขาปัญหานี้มันมีแบ็คใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นผู้มีอำนาจเนาะ
แต่คุณก็มีเพื่อนและคนรอบข้าง อารมณ์เหมือนคนในครอบครัว
ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราก็พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกัน
แต่ค่ะ คุยกันให้ดีภายในก่อนนะ ว่าจะเอายังไงกันแน่
เพราะว่ามันมีพลังงานของการแบบว่าคุยแบบว่าคุยไม่ได้ศัพท์อะ
จะไปกระแดกใช่ไหมเอ๊ะ ไม่น่าใช่นะประโยคนี้

การแก้ปัญหานี้ค่ะปัญหานี้ที่คุณนึกถึงนะ
แก้ได้ไหมแก้ได้แต่อาจจะต้องมีการเลือกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งทิศทางแห่งการเลือกนะคะสองด้านนะ ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะ
คือการเลือกที่จะจำเจอยู่กับสิ่งเดิมๆวนแล้ววนอีก
วนย่ำอยู่กับที่แก้ไม่ได้สักทีเราก็คือเหมือนเป็นคนที่ค่อยๆเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ
ดีไม่ดีถอยหลังลงคลองไปเลย ล้มอีกนะคะ แต่อีกอันนึงค่ะ
ทางเลือกอีกด้านหนึ่งคือเด็กถือถ้วยแสดงว่าเป็นพลังงานใหม่
การรับโอกาสใหม่การแก้หรือการทำอะไรในเรื่องใหม่ๆ
ปัญหานี้แก้ได้นะ ดังนั้นคุณต้องมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปเลย
แต่การแก้ครั้งนี้นะคะ คุณจะต้องมีเจอทางเลือก
อีกอันหนึ่งคืออาจจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ
ถ้าเกิดคุณอาจจะต้องเสียเพื่อนบางคนออกไปจากชีวิต
แต่ถ้ามันคุ้มนะคะ คุณก็อาจจะยอมแลกอะ
เพราะมันจะทำให้บั่นทอนชีวิตของเราเอง การงานเราก็จะไม่มีความสุข
สามดาบที่ขึ้นมาอีก อือหือ แต่ตัวเราเนี่ยขี้สงสารไปหน่อย
มันเลยแบบเป็นพลังงานของการกลับไปกลับมา การโลเล การไม่มั่นใจ
ฉันจะทำแบบนี้ดีไหมฉันจะทำแบบนั้นดีไหม
ปัญหาของคุณมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณคุณสู้ไม่ไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะ
ไพ่มันบอกมาแล้วว่าอะไรคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารเลยว่าคุณแก้ได้
แต่คุณไม่ได้อดทนพอที่จะแก้ปัญหานี้ เพราะอะไรคะ?
คุณมีมีความเครียดในใจลึกๆนะแต่เป็นการอยู่แบบลึกเกินไป
จนคุณไม่รู้ว่าจริงสิ่งที่เราเครียดมันใช่เรื่องที่เราเครียดจริงหรือเปล่า
พลังงานมันบอกมาแบบนั้นเลย ที่คุณยังอดทนไม่มากพอเป็นเพราะคนรอบข้างนะคะ
บางคนอาจจะแคร์คนรอบข้างมากๆเลยไม่อยากที่จะ จบประเด็นนี้ก็ได้นะคะ
เพราะว่ามันอาจจะมีอิทธิพลกับคนหลาย ๆ คนมันไม่ใช่อยู่ที่เราคนเดียว
สมมุตินะบางคนอาจจะต้องเลือกระหว่างเรากับใครอีกคนนึงในตำแหน่งเดียวกันแบบเนี้ย
เราก็อาจจะรู้สึกว่าเอองั้นไม่เป็นไรถ้ามันไม่ใช่เขาก็ไม่ต้องไม่ใช่เราไปด้วยเป็นคนอื่นไปเลย
แล้วเราก็จะมานั่งอมทุกข์อยู่แบบเดิม ตอนนี้บอกแล้วค่ะว่าคุณต้องเลือกและต้องตัดสินใจแล้ว
นี่นายมีเครียดมากเลยนะ แต่ในใจคือมองว่าอย่างน้อยมันมีสิบถ้วยนะ
เพื่อนๆที่เป็นพลังงานตอนนี้ที่เข้ามาคือ คุณแก้ได้นะคะ
ทิศทางที่คุณอะ ไม่ยอมที่จะจบปัญหานี้สักทีเป็นเพราะว่าคุณยังอยู่กับปัญหาคาราคาซัง
ยังคิดวนเวียนกับเรื่องเดิมๆ แล้วไม่ยอมที่จะเลือกหรือตัดสินใจ ในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
คุณเป็นคนดีได้นะ แต่ในเรื่องของการงานค่ะ
คุณอาจจะต้องเลือกจริงๆว่าการที่คุณเป็นคนดีแล้วอะมันส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตของเราการงานและคนรอบข้างบ้าง
ดังนั้นค่ะเราไม่ได้บอกคุณว่าเฮ้ยเราต้องแบบไม่ดีใช่ไหมทำตัวแย่ใช่ไหมไม่ใช่
แต่มันคือการตัดสินใจเพื่อทำให้คุณเติบโตและก้าวหน้ามากขึ้น
ในพลังงานณวันนี้ค่ะ คุณยังไม่สามารถลืมหรือทิ้งใครไปได้
คุณยอมทนหนาวเหน็บอยู่กับเพื่อนข้างนอก
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ห้าเหรียญเขาบอกว่าข้างในเนี้ยมันมีที่ต้นไม้ให้คุณไปอยู่
ไปปกคลุมตัวเองไปอยู่กับต้นไม้ให้มันออกดอกออกผลแต่คุณก็เลือกที่จะไม่เอา
เพราะคุณดันไปน้อยใจตัวเองไปคิดถึงแต่ปัญหาที่มันเกิด
มองอะไรในแง่ดีบ้างนะคะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยค่ะ
เพราะว่าพลังงานมันบอกแล้วว่าคุณแก้ได้เนาะ
ดังนั้นค่ะกองนี้
ถ้าในที่ทำงานของคุณ
หรือสิ่งที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่

พร้อมที่จะช่วยเหลือ
และสนับสนุนในปัญหานี้ที่คุณกำลังเผชิญหน้า

คุณต้องระวังนะคะ การช่วยเหลือจากคนคนนี้
คุณอาจจะไม่ได้ต้องการ คุณอาจจะเข้าไปถามแล้วแหละ
แต่คุณกลับรู้สึกว่า ไม่เอาอะฉันจะทำแบบเดิมปัญหาก็จะวนอยู่นะ
ค่อยๆฟังนะคะ ใจเย็นๆ
คุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยนะ

แต่อยากให้คุณเปิดใจหน่อยอย่ามีอีโก้มาก
เนี่ยนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนี้ ไม่สนใจอะไรเลย
ถ้วยยื่นเข้ามาแล้ว ไม่เอานะ ฉันหลับตาพริ้มเลย
ฉันขออยู่กับปัญหาดีกว่าอู้ตายแล้ว

ย้อนกลับไปนะ เราบอกคุณแล้วนะ

สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยค่ะคือ
ในการงานที่คุณได้เจอตอนนี้
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นการแก้ปัญหานั้น
มันอาจจะต้องลดความเป็นตัวเองทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะ
หนึ่งก็คือถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับงาน
เราก็อาจจะต้องดูว่างานไหนที่เราทำไม่ไหว

เราบอกเขาเลยค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมที่จะทำนะ
เราไม่ได้โบ้ยงานนะแต่เรามองเห็นแล้วแหละว่า
มันยังมีเพื่อนเราบางคนที่เขาอาจจะอยากจะ
เฉิดฉายอยากแสดงออกในเรื่องของความเก่งของเขา
อีกกรณีหนึ่งค่ะ ถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องคนกับงาน
เป็นเรื่องคนกับคน
ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานลดอีโก้
ด้วยการชวนกันไปกินข้าวไปเที่ยว
เที่ยวกลางคืน เที่ยวใกล้น้ำนะคะ
หรือถ้ามีการแข่งขันบางอย่างเกิดขึ้นในบริษัทหรือองค์กรของคุณ
จับกลุ่มกันไปเต้นจับกลุ่มกันไปเสนอตัวเอง
อีกอันหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดบุคคลนี้หรือการงานที่คุณมีปัญหาอยู่ตอนนี้
ดันเป็นเจ้านายนะคะหัวหน้าของคุณเอง

คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขา
ยอมแบบเราอะก็คือเป็นไงคะดื้ออยู่ข้างในอะ
ภายนอกนะยอมไปโอนอ่อนผ่อนตามไป
เดี๋ยวอะไรหลาย ๆ อย่างมันจะค่อย ๆ ปรับตัวดี
เพราะอะไรคะเพราะเขาเป็นคนมีอำนาจ
สิ่งหนึ่งที่เห็นนะคะก็คือเรามองว่านะ
พลังงานของเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาฟังณวันนี้นะ
คุณอาจจะมีเจ้านายที่อาจจะไม่ค่อย
หนึ่งก็คือไม่ค่อยสนิทกับเราก็ได้เพราะเขาเดินทางออกไปนู่นนี่นั่นตลอด
สองคืออะไรเขามีเกราะคุ้มกันตัวเอง
กว่าจะเข้าไปถึงเขาเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
สามคือเขาเป็นคนที่มีความต้องการในสิ่งที่เขาต้องการอยู่แล้ว
อาจจะไม่ได้ตรงใจเราก็ได้ เพราะเขาเป็นแปดเหรียญ
แปดเหรียญคือการทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเดียว
และมีคิงคิงคาถาคืออะไรคะทะเยอทะยานในตัวเองอยู่แล้ว
เขาคนนี้ค่ะเจ้านายของคุณเองมีลูกคู่นะ
ลูกคู่ ลูกน้อง หรือหรือบริวารบางคนก็ได้
ที่อยู่ใกล้ชิดเขาและเป็นเหมือนกับว่าอะไรคะ
จะบอกว่าเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสี เออเขาบอกซ้ายไอ้คนนี้ไปซ้าย
เขาบอกขวาไอ้คนนี้ไปขวา แต่คนคนนั้นค่ะ ไอ้คนคนนั้นเลยนะ
จะส่งผลอะไรกับเราไหมไพ่บอกเลยค่ะว่าไม่ค่ะ
ถ้าเกิดคุณโอนอ่อนผ่อนตามเขา การแสดงออกของคุณนะ
อ่อนโยนอ่อนไหวอ่อนหวานจบเลย
สรุปณวันนี้ที่เราดูนะคะถ้าคุณเจอปัญหา ในที่ทำงานนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วค่ะว่าปัญหานี้แก้ได้
แต่คุณเองอาจจะต้องเลือกและต้องตัดสินใจ

หลายคนบอกว่าเอมมี่คะ

แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอมมี่

เราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ไหม

บอกแล้วค่ะว่าคุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
แต่อาจจะไม่ถูกใจคุณนะคะ

จงระวังค่ะคนที่เขาคอยควบคุม

ทำให้คุณมีน้ำตาเสียอกเสียใจ
พลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานเงานะคะ
เงาในที่นี้คืออะไรบางทีเราคิดไปเอง

เพื่อนๆทุกคนลองกลับมาสู่ความเป็นจริงค่ะ

จริงแล้วอะปัญหามันอาจจะ
เป็นแค่ฝุ่นเบาบางก็ได้

ที่ทำงานของคุณเองนะคะต้องระวังในเรื่องของอะไรคะ

พูดกันแล้วมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่ได้

ดังนั้นถ้าใครค่ะที่ใช้อะไรที่มีเลขสามแปด
ถ้าเกิดคุณเป็นคนใจเย็นคุณใช้สามแปดโอเคแหละ

แต่พลังงานของสามแปดจะทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่าย

ด้วยพลังงานไพ่มันเหมือนกับว่าคุณเป็นสายชิลอะ
คุณเป็นสายชิลคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ
คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหวงอะไรบางอย่างในอดีตก็ได้
หวงในสิ่งที่คุณมีก็ได้ คุณเป็นคนเก่งนะ
แต่ว่าคุณไม่ยอมปล่อยลองปล่อยอะไรบางอย่างไปบ้าง
แล้วชัดเจนเลยเห็นไหมไพ่มันก็ขึ้นมาบอกเราเลยว่าอะไรคะ
ยิ่งคุณโดดเด่น ยิ่งคุณเก่งมากแค่ไหน
ยิ่งคุณอยู่ในแสงสว่างที่จ้า
จะมีคนพร้อมที่จะ ทิ่มแทงคุณนะคะ

ไพ่อยากจะมาสื่อสารนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกแก้ปัญหาบางครั้งเห็นไหม
เราบอกคุณว่าอะไรคะ คุณต้องมีข้อแลกเปลี่ยน

ถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรที่มันเร็ว

มันไม่ได้เนอะถูกไหมเพราะว่ามันเป็นเพื่อนร่วมงาน
คุณอาจจะต้องลองดูเลยค่ะว่าคุณมีอะไรแลกเปลี่ยนกับเขาได้
คุณอาจจะมาเต้นให้เขาดูร้องเพลงให้เขาฟัง
ไปกับเขาก็ได้นี่พยายามทำให้คุณไม่เครียดนะ
รู้สึกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนต้องเครียดแน่ๆเลย
การแลกเปลี่ยนนะ การแลกเปลี่ยนนี้ค่ะ
มีพลังงานของปลา ปลาในที่นี้คืออะไรคะ
ดูไปเลยค่ะว่าณวันนั้นคนคนนี้ต้องการอะไร
แล้วคุณก็ลุยไปกับสิ่งนั้น อย่าไปเชื่อตั้งแต่แรกค่ะว่า
เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือแต่ณวันนั้นเขาอาจจะอยากดูคอนเสิร์ตก็ได้
เขาอาจจะไม่ได้อยากอ่านหนังสือทุกวี่ทุกวันก็ได้

อืม แก้ได้ไหมคะ?
นี่เราถามย้ำให้คุณนะ กับไพ่อีกสำรับ
ต้องรอ ชีวิตคุณนี่ทุกข์เหมือนกันนะเนี่ย
ทุกทนกับปัญหา ทั้งๆที่มีคนโอบกอดอยู่ข้างๆคุณอะ
แต่คุณก็ยังรู้สึกว่า ทำไมฝนตก
ทำไมคุณไม่คิดหรอว่าเอออย่างน้อยก็มีคนมาหยิบร่มทำให้เราไม่เปียก บางคน
จะรู้สึกชอบก็ได้ที่ฝนตกเพราะอยากเล่นน้ำ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความคิดและความต้องการของคุณเอง
แต่ถ้าถามค่ะ เรามองว่าคุณมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้
เพราะอะไรคะฝนต้องหยุดตกถูกป่ะ
แสดงว่าปัญหาที่มันเข้ามาในช่วงนี้มันแค่ช่วงนี้
คุณมีใครบางคนที่พร้อมจะปกป้องคุณอยู่แล้วนะ

อดทนและรอ และรอให้ได้ด้วย
อือหือไพ่บอกเลยค่ะ ขออนุญาตนะ
คือไพ่บอกเลยนะคะว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณอะ
จะต้องเอาความเฉิดฉายของตัวเองออกมาใช้
เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนอื่น

เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้
คุณมีข้อดีอะไรในตนเองบ้าง
และถ้าเจ้านายของคุณเองเพื่อนร่วมงานของคุณเอง
ลูกน้องของคุณเองยังไม่เห็นในสิ่งนั้น
บอกเขาไปค่ะแสดงอภินิหาร
แสดงสิ่งที่คุณเก่งบอกให้เขารู้
และบอกเลยนะคะ ที่คุณยังคงแก้ปัญหาไม่ได้

อันนี้เราบอกแล้วนะ คุณมีคนปกป้องคุณตลอดเลยอะ
คุณไม่ได้เปรียบตรงไปตรงมา
คุณมีอะไรแบบมีเสื้อกันฝนมีร่มมีทุกอย่างเลย

ทำไมฝนถึงตกมาโดนตัวเรา

เอ้ย การที่เรามีฝนจริงๆ คนอื่นเขาก็มีฝนแบบนี้เช่นกัน
สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวบอกคุณค่ะว่า
คุณจะได้แก้ปัญหาแน่นอน
แต่คุณอาจจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรบางอย่าง
ตอนนี้ค่ะคุณอาจจะต้องยอมที่จะเสียอะไรบางอย่าง

ปัญหาของคุณเองนะมันแก้ได้
และกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
เพียงแค่คุณอดทนรอดูผลมันนิดหนึ่ง
กับหัวข้อเพื่อนร่วมงานมีปัญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าค่ะช่วยแก้ปัญหาให้ที
การแก้ปัญหาของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรต่อไป
เอมมี่รออ่านข้อความของทุกคนอยู่
หวังว่าทุกคนจะเห็นแนวทางบางอย่างไม่มากก็น้อย
และนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณ
หน้าที่การงานของคุณและปัญหาของคุณ
และเอมมี่ขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆ เหมือนที่คุณมาเจอกับเอมมี่วันนี้
อย่าลืมกลับมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวก
กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐได้
ทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เวลาเด็ด เวลาเดิม